คุณผู้ชมครับเมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อน
ประเทศไทยได้ส่งทหารไปร่วมรบในสมรภูมิเวียดนามครับ

ทำให้ทหารไทยซึ่งเป็นทหารหารและก็ทหารกล้านั้น
ได้รับบาดเจ็บบ้างก็ทุกผลภาพ
สูญเสียอวัยวะที่สำคัญของร่างกายไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าทหารหารครับ
พระองค์พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์
ในการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพ
พร้อมทั้งพระราชทานครู
ในการสั่งสอนให้ความรู้พัฒนาทักษะชีวิต
และทักษะการประกอบอาชีพ

ท่านขวัญแก้วทูลเลยกราบบังคมทูลว่า
ขอขอเดชะ พ่วงปีหน้าครบปีสามห้าสามเจ็ด
ครบเกษียณอายุราชการพระเจ้าข้า

นี่ในหลวงหันหาผู้อำนวยการดิ

ร้อยเอกพ่วงเพชรสุวรรณอดีตนายทหารผ่านศึกในวัย แปดสิบสี่ ปี
้อมระลึกถึงเหตุการณ์แห่งความปราบปลื้มใจ
ที่มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
ที่พระตำหนักสวนจิตรดารโหธาน

ในครั้งนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า

แต่งตั้งให้ร้อยเอกพ่วงเป็นครูพระราชทาน
ฝึกอาชีพให้กับทหารผ่านศึกที่ทุกพลภาพ
และสูญเสียอวัยวะจากการสู้รบ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จอมพลถนอมกิติขจร

ได้ส่งทหารจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ด นายในชื่อจงอางศึก
ไปร่วมรบกับประเทศพันธมิตรในสมรภูมิเวียดนาม
ซึ่งร้อยเอกพ่วงในวัย สามสิบห้า ปี
ก็เป็นหนึ่งในทหารกล้าที่ถูกส่งไป
เพื่อต่อสู้กับรัฐธิคอมมิวนิสต์
ซึ่งหลังจากไปปฏิบัติหน้าที่ได้ประมาณสี่เดือน
ขณะที่ร้อยเอกพ่วงเดินลาดตระเวนอยู่นั้น
กับระเบิดเข้า ก็ตอนนั้นก็ เจ็บ คือก็ถูกส่งตัวกลับมาที่ไซง่อน อยู่โรงพยาบาลไซง่อนแล้วก็มา ถัดมาก็มาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ระหว่างรักษาตัวอยู่นั้นทำกายภาพบำบัดนั้นกำลังรักษาแผลอยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จมาเยี่ยมด้วยความห่วงใยห่วงใย
คือมาเยี่ยมทหารทุกคนที่บาดเจ็บแล้วนะ

พระองค์รำลึกว่าที่ทหารที่บาดเจ็บเนี่ย
คงจะเหงาด้วยคงจะอะไรสักอย่างที่จะต้องทำ

ระหว่างทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ร้อยเอกพ่วงได้ฝึกอาชีพเป็นช่างแกะสลักไม้

และได้รับการบรรจุเป็นผู้ช่วยครูฝึกช่างไม้
จนสามารถแกะสลักไม้วิจิตศิลป์
ตอนสดายุแย่งนางศรีดาจากทศกัณฐ์
และนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
นอกจากนี้ในทุกปีก่อนวันเฉลิมพระชนมพันศา

ทหารผ่านศึกยังได้นำผลงานการแกะสลักไม้
ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ทุกปีแล้วทุกครั้ง บางครั้งพระองค์ก็ อย่า
ตรัสถามแต่พูดด้วยความอย่าทิ้งงานนะ อย่าทิ้งงาน และบางครั้งบางปีท่านถามว่าทหารปฏิเอาฐานกันดีไหม ผมก็ตอบว่าเอามั่งไม่เอามั่งพระเจ้าค่ะ ท่านก็ยิ้มยิ้มอมยิ้ม จนใกล้มาถึงช่วงเวลาที่ร้อยเอกพ่วงต้องเกษียณอายุราชการทหาร
และร้อยเอกพ่วงพร้อมกับทหารผ่านศึก
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเมื่อเรื่องของร้อยเอกพ่วงได้เป็นที่ทราบฝ่าละอองทุลีพระบาท
จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ร้อยเอกพ่วงเป็นครูพระราชทาน
เพื่อฝึกอาชีพให้กับเหล่าทหารผ่านศึกที่ทุกผลภาพและสูญเสียอวัยวะต่อไป
หลังสิ้นพระกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้ร้อยเอกพ่วงตื้นตันใจเป็นอย่างมาก
น้ำตาไหลไม่รู้จะเล่ากล่าวว่ายังไงมัน มันซาบซึ้ง แล้วคิดอะไรต่อ ตอนนั้นพอได้ยินคำนั้นก็ไม่รู้จะคิด มันมันตื้นตันนะเท่านั้นนะครับ
ก็ตั้งใจว่าจะทำงานให้ดีที่สุด ที่พระองค์ ได้กล่าวคำ ไว้ให้แบบนี้
ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ที่ร้อยเอกพ่วงเพชรสุวรรณ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูฝึกอาชีพพระราชทาน
ถ่ายทอดความรู้ให้กับเหล่าทหารผ่านศึกที่ทุกพลภาพ
และสูญเสียอวัยวะมาแล้วเป็นจำนวนมาก
พร้อมน้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถ่ายทอดให้กับเหล่าทหารผ่านศึก
เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต
และเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน